ในที่สุดนะคะคู่รักคู่หวานในวงการบันเทิง
อย่างป๊อกพัศรกรและมากกี้ราศี
เขาก็มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะคะ

เขาบินลัดฟ้าไปขอมากกี้
แต่งงานกันถึงอเมริกากันเลยทีเดียวนะคะ
กลางดิสนีแลนด์คุณผู้ชม

ไฮโซหนุ่มป๊อกพัศรกร
ในที่สุดก็จัดเตอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นางเอกสาวคนสวยมากกี้ราศี

อย่างกับเทพนิยายกันเลยทีเดียวค่ะ
ท่ามกลางคนสนิททั้งในและนอกวงการ

ทั้งมิ้นท์ชาลิตาพลอยชิดจันทร์

โดยภารกิจนี้น้องสาวของฝ่ายหญิงมาริน่า
เขาเล่าเอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัว

หนึ่งปีเต็มพวกเราทุกคน

มันคือภารกิจระดับชาติจริง
โอ้โหเก็บกันนานข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะ

ที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็พากันโพสต์ภาพ

จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วสักทีหนึ่ง
จ๋าคือต้องบอกว่า
คู่นี้เนี่ยเป็นคู่หวานในวงการนะ

แต่ก็ยังไม่ยอมให้บอกถูกต้อง
ซึ่งทางด้านคุณแม่ของหนุ่มป๊อกพัศรกรแอบเคยแอบมาบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเหมือนกัน
เตรียมที่จะมีเลิกดีในปีหน้าแต่พอนักข่าวไปจ่อไมค์สัมภาษณ์หนุ่มป๊อกปุ๊บ
ปากแข็งจ้าอยากจะตีปากจริงเลยนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ป๊อกกับมากกี้เป็นคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
ซึ่งทั้งคู่นี่นะเขาทำรายการท่องเที่ยวด้วย
ก็เลยมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบไปเที่ยวด้วยกันไปทำงานด้วยกัน

ถูกต้องแล้วระยะเวลาในการคบหากันเนี่ยก็ประมาณสามปีกว่าๆและตอนนี้ก็ถึงช่วงวัยที่มันพอดิบพอดีไม่มีอะไรที่จะลงตัวลงล็อกเป๊ะขนาดนี้แล้ว